เรื่องของการจับกลุ่มยาเสพติดกันหน่อยค่ะ
คุณผู้ชมตำรวจเนี่ยสามารถจับกลุ่มผู้ต้องหาเป็นพ่อค้ายาเสพติดได้สองคน ครับ
ในสองเนี่ยเป็นพ่อค้ายาและเป็นพ่อเลี้ยงเดี่ยว
ทีนี้พอโดนจับลูกสาวสิบห้าปีทำยังไงคะ
คุณผู้ชมดูภาพวินาทีนี้หน่อย
พอคนโดนจับนึกถึงลูกมีอาการแบบนี้ค่ะ ครับ
นี่เลยคุณสืบสกุลคุณผู้ชมร้องห่มร้องไห้
แล้วก็บอกว่าเป็นห่วงลูกสาววัยสิบห้าปี
ผมลูกคนเดียวเนี่ยแบบนี้ค่ะ
นี่คือตำรวจเข้าไปจับกลุ่มนะคะ
นายปริพลจารณะอายุสี่สิบหกปี

ทีนี้พอโดนจับก็อย่างที่คุณผู้ชมเห็นนะคะ

เป็นเพราะว่าชุดสืบสวนตำรวจภูทรจังหวัดลำปางเนี่ยนะคะ
ล่อซื้อยาบ้าสิบสองเมตรในราคา หนึ่งพัน บาท
ตอนแรกไปล่อซื้อจากนายวัชระคำพิโล
หรือว่าหลุยวังพร้าวอายุสามสิบเก้าปี
ซึ่งหลุยวังพร้าวเนี่ยลักลอบขายยาบ้าให้กับกลุ่มวัยรุ่น
ผู้ใช้แรงงานในพื้นที่อำเภอกเกาะคา
ทีนี้พอจับหลุยวังพร้าวได้เรียบร้อยแล้ว
มีของกลางยาบ้าสิบห้าเมตรก็ต้องขยายผลต่อ
ก็ถามหลุยเนี่ยซื้อยามาจากใคร
หลุยซัดทอดมาถึงผู้ชายคนนี้คือนายปริพล
ทีนี้พอถึงเวลานัดหมายค่ะนายปริพลก็ขี่มอเตอร์ไซค์
นำยาบ้ามาส่งเพราะตำรวจให้หลุยวังพร้าว
ติดต่อขอซื้อยาจากนายปริพลทีนี้พอมาถึง
นายปริพลเอายามาส่งให้หลุยวังพร้าว ตำรวจแสดงตัวจับกุมเลยค่ะ ครับ
แล้วค้นกระเป๋าที่อยู่ตะก้าหน้ารถมอเตอร์ไซค์เนี่ย
มียาบ้าห้าสิบห้าเมตรแล้วเขาก็รับนะว่าเป็นยาบ้าของผมเอง
ผมเอามาจากคนชื่อน้อยผมได้มาเนี่ยเม็ดละห้าสิบบาท
เอามาขายต่อเม็ดละเจ็ดสิบ แปดสิบ ได้กำไรเม็ดละยี่สิบ
ที่เหลือก็เอาเก็บไว้เสพเองวันละเม็ดสองเม็ด
ทีนี้เขาก็โอ้โหเนี่ยดูสิยังร้องไห้อยู่เลย
เล่าให้กับตำรวจฟังว่าผมเป็นช่างซ่อมสีรถยนต์
แล้วก็เป็นพ่อเลี้ยงเดี่ยวอยู่กับลูกวัยสิบห้าปี
พอผมโดนจับแบบนี้สงสารลูกลูกจะอยู่กับใคร
พูดไม่ออกค่ะได้แต่ร้องห่มร้องไห้
ทีนี้ตำรวจก็ต้องนำทั้งตัวในหลุยวังพร้าวนายปริพล
ส่งพนักงานสอบสวนสพเกาะคา
แจ้งข้อกล่าวหามียาเสพติดไว้ในครอบครอง